สสุดยอดน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
นิวราวันศูนย์ทรงผมใหม่แก้ปัญหาผมร่วงล้านบาง
นิวราวันสวยหล่อได้ทันทีที่ใส่

ก่อติดทั่วไทยนะฮะติดตามในตลอดข่าว

มาเจอกับเราแบบนี้ตัวสั่น
ที่เห็นตัวสั่นนี่ไม่ได้หนาวนะ

โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น

บอกว่าช่วงนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดลงใช่ไหมคุณ

ตก ตกมา
เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่บางทีก็สุดจะคาดเดา

มันอาจจะทำให้หลังฝนเนี่ยเย็นขึ้นก็ได้ใช่ไหม

บางพื้นที่นะคะฝนตกแล้วเย็นด้วย
ก็ยิ่งหนาวกันเข้าไปอีกเลยถูกไหม
ยิ่งดีกันไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่านี่

เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ใช่เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว

ของกรุงเทพนะ มันก็จะรอความหนาวกันไป ยังร้อนอยู่ แล้วก็ว่ากันไป

หัวข้อไลน์ของเรานะครับก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยว่า
หนาวแล้วเนี่ยนะ คุณผู้ชมคิดถึงอะไร
หนาวแบบนี้คิดถึงอะไรดิฉันคิดถึงอะไรรู้ไหม

คิดถึงอะไรหนาวอะไรคิดถึงร่ม
ก็หน้าหนาวฝนตกเลยเลยลืมพกร่ม
มันก็บางพื้นที่ที่มีฝนตกลงมา
เอาเรื่องของสภาพอากาศมันก็ยากเกินคาดเดา
แต่ถ้าอยู่กับพวกเราแล้วก็สนุกสนานอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งไลน์มาพูดคุยกันเยอะหนาวนี้
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงแรกพาไปตรวจโซเชียลสำรวจโซเชียลกันหน่อยดีกว่านะคะ

ทรงผมเนี่ยโดดเด่นเตะตามากเลยพาไป

สาบานได้นะว่านี่ทรงผม

คุณเห็นว่านี่เป็นอะไรอะขนตาเหรอ?

มันไม่ได้มีแต่ข้างหน้านะน้องใบตอง มันมีข้างหลังเป็นหางแหลมๆด้วย
ดูดิมีแหลม เห็นไหมคุณ
กลับไป บ้าน คุณพ่อคุณแม่จะจำได้ไหม แล้วจะให้ เข้าบ้านหรือเปล่า น่า รัก จำไม่ได้อะ ดิฉันว่า
คือเหมือนแบบอะไรปิวมาแปะอะ ไม่เหมือนผม เหมือน
ดินเดินอยู่แล้ว กระดาษ สาหร่ายเหรอสาหร่ายมาแปะหน้าแปะหัวเหรอ
กล้าไหมถามจริง กล้าไหม กล้าอะไรนะ ยังจะถามอีก
กล้าใครจะไปกล้าทำมาทรงแบบนี้
เอ้าดีกว่าตัดผมม้าแบบนี้ฉันนะหวีลงมาแล้วก็ตัด
นี่ก็ยังพอดูน่ารักไงผมม้าสาวเขาชอบตัดกัน
แบบเต๋ออันนี้เรียกม้าเต๋อ ม้าแบบเต๋อไปเลย
อันนี้ ม้าอะไรก็ไม่รู้ ม้าน่าทำตามเลย
ไม่น่าทำเลย เอามาให้ดูสนุกเท่านั้นแหละ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะตัดก็สามารถเอารูปไปให้ช่างตัดผมดูได้
ว่าอยากจะตัดผมทรงนี้แล้วก็ช่วยตั้งชื่อทรงผมหน่อยว่า
จะเรียกว่าส่งผมอะไรดีทรมานใจแม่ดีไหม
ก็น่าจะทรมานอยู่ ทรมานตัวเองด้วยนั่นแหละคุณ
ขัดใจพ่อ ทรมาน ใจ แม่ คุณกล้า จริงๆเห รอคุณผู้ชมคุณกล้าไหม
ฉันอยากรู้มากเลยทรงผมที่มันแบบโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้นะ
ก็ว่ากัน เป็นเรื่องราวแปลกๆในโลกโซเชียล ลองดู ลองตัดดู
เท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกหนึ่งคลิปที่จะให้ดูกันนะครับ
บอกว่าเรื่องของลีลาเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่สะดุดตาซะละเกิน ใช่
เพลียวแบบนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าต้องชิดซ้ายไปเมื่อเจอกับแบบนี้เข้าไป
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ผอมเพลียวแต่ก็เปรี้ยวได้เฮ้ยเป็นยังไง เธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นหน้าที่ของฉันคือทำเพื่อ
เธอ ยิ่งเธอสนุกมันโคตรมีความสุข ทุกๆครั้งที่พบกัน

มันจริงเอาเอาเอาดูเข้าไปยังยัง
เอาแต่ดูเนี่ยครับคลิปนี้บอกเลยว่าแหมมันซากปรากฏกันจริง
คืออย่างที่บอกกันแหละคอนเซ็ปต์เขาชัดเจนนะครับ

โอ้โห จินนี่
เห็นแล้วอยากจับยัดเข้าไปในตะเกียง

จินนี่ยังอยู่ในตะเกียงได้เลย แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น

ตายแล้วบอกเลยนะว่าถึงไม่เพลียวก็เปรี้ยวได้จริง

คุณก็จะเห็นแต่ว่าสาวเอวบางร่างน้อยเต้น

แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปดูสาวอวบอย่างนี้เขาเต้น

ต้องเหลียวเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้เฮ้ย

มีชื่อท่านะคุณดูนะแต่ละท่า

เต้นไปก็กินไป แต่ดิฉันชอบท่าจบ

ที ส่วนนี้ท่าหมูสะบัด

โอ้กลัวเป็นลมบ้าหมูเหลือเกิน ไม่เป็น

นี่เต้นได้ขนาดนี้แปลว่าต้องแข็งแรงมากนะคุณ

เต้นยังไงให้คนเหลียวขอท่าหนึ่ง

ไป เป็นให้คน
ยวเต้นให้คนเหลียวเหลียวซ้ายเหลียวซ้าย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเต้นไง โอ้โหมันมึนไปหมดเลยเนอะ

ยกเครื่องใหม่ไหม ทำไมในนี้ไม่ไม่ค่อยได้เห็น

ไฟไฟไม่ค่อยจะเยอะ อ๋อหน้ามืดเหรอ คุณหน้ามืด
หน้ามืดพักให้คุณชนะพักหายใจหายคอเอาจริงเราสองคนเนี่ยเป็นพิธีกรแบบนี้ดีแล้ว

เอาลีลาสเต็ปแดนส์แบบนี้เต้นให้คนเหลียวแบบนี้

อย่าลืมเรื่องของประเด็นไลน์ในวันนี้
ไลน์มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า
ภาพอากาศที่แบบว่าหนาวแบบนี้เนี่ย

บางคนบอกว่าหนาวแล้วคิดถึงลำปาง
คุณต้นบอก เพราะว่า ลำปางหนาวมาก อ๋อลำปางหนาวมาก

ลำพังเงินจะไปเที่ยวยังไม่มีเลย

เอามา ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ

ผมมีเรื่องราวความล่ำบึก

การแข่งขันเพาะกายแล้วก็การแข่งขันฟิสเน็ต